แต่ว่าเรามาดูข่าวของเรากันต่อเลยนะครับ
โอ้โหเป็นเรื่องระทึกครับคุณผู้ชมครับ

คือ รถรถตักดิน นะฮะผมอาจจะเรียกคำไม่ถูก
คือถูกขนอยู่บนรถขนรถใหญ่
แล้วมันจะมียางรองล้อเนี่ย
ปรากฏว่ายางรองล้อนี่แหละมันกระเด็นมาฮะ
กระเด็นมาใส่รถข้างหลังคุณผู้ชมครับ
เนี่ยฮะดูนะดูนะเนี่ยครับรถที่ผมบอกอะเนี่ยครับ
มันเป็นยางรองล้อรถรถใหญ่ข้างหน้า
ใครเรียกรถอะไรถูกเนี่ยให้ความรู้ผมทีนะครับ

มันเป็นรถที่ใช้เกี่ยวกับการก่อสร้างถนนนะฮะ
เป็นเครื่องจักรอุปกรณ์หนักนะฮะ
นี่แหละครับนายนัทวัฒน์ยศบุญเรืองนะครับ

เขาขับรถไปขายของที่ตลาดนัดเจ้าพระยาสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
จู่ครับรถกระบะคันหน้าหักหลบได้แหละรถเขาหลบไม่ทัน
แล้วมันคืออะไรที่โดนกระจกเนี่ยนี่ครับ
มันเป็นยางรองล้อรถนะฮะที่บรรทุกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหเคราะห์ดีนะมันไม่ทะลุไปโดนเขา
น่ะตั้งสติได้จอดรถข้างทางครับคุณผู้ชมครับ
พบว่าฝากระโปรงก็มีรอยบุบนะครับแต่กระจกเนี่ยแตกเลยนะฮะ
คือไอ้ยางรองหนุนล้อรถเนี่ยนะครับกระเด็นมาใส่ รถของเขานะครับ
แล้วคู่กรณีก็หายไปเหมือนไม่รู้เรื่องว่ามีของหล่น
เขาก็เลยเรียกร้องให้ออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
ให้มีความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนร่วมกับคนอื่นด้วยครับ
อันนี้ก็คงจะต้องตรวจสอบของที่มันวางอยู่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ

พอดีกับบริเวณคนขับพอดีเลยนะถ้าทะลุเข้าไป

คือเรื่องบนท้องถนนในลักษณะแบบนี้เนี่ยมีไม่ใช่น้อยนะคะคุณนัทพงศ์